ทีมชาติไทยครับในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่นะ
เพื่อจะไปสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ไทยเราต้านความแข็งแกร่งของอิตาลีไม่ได้นะครับ
แพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตซึ่งโค้ชด่วนครับ
ออกมาชื่นชมอิตาลีนะครับหลังจากเกมนี้คือเกมรับของอิตาลีแข็งแกร่งมาก
รวมถึงจังหวะเสิร์ฟแล้วก็การบล็อกที่ทำได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะในช่วงหลัง
ซึ่งไทยเราไม่สามารถตั้งเกมตามที่เราต้องการได้นะครับ
แน่นอนครับว่าเกมต่อไปเราเจอศึกหนักเหมือนเดิมครับพบกับทีมชาติโปแลนด์ครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับอิตาลีเหมือนกันครับ ก็เป็นปัญหาที่โค้ชด่วนต้องปรับแก้เลยนะครับ
การแข่งขันวอเล็กบอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับ
ทีมชาติไทยแพ้อิตาลีไปหนึ่งต่อสามเซตครับ สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ไทยเราแพ้สามนัดรวดเลยครับ
นัดต่อไปไทยจะพบกับโปแลนด์วันนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ
หลังเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยยอมรับ
อิตาลีมาดีมากครับโดยเฉพาะในช่วงหลังเสิร์ฟได้ดีบล็อกก็แน่นรับก็เยี่ยม
ไทยเราเล่นยากเลยครับทำตามแผนที่วางมาไม่ได้ไปฟังเสียงของโค้ชด่วนกันหน่อยครับ
ว่าอิตาลีในเรื่องของการเล่นเนี่ยเขาเขามาดีนะครับ
ในเรื่องช่วงของเกมหลังๆนะครับ
ในเรื่องของการเสิร์ฟเองในเรื่องของการบล็อกเอง
เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะว่าเรื่องการบล็อกที่ค่อนข้างใหญ่
ทำให้เรื่องการเล่นของเราเนี่ยยากไปนิดนึงครับวันนี้ครับ